เริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะคะเป็นเรื่องของนางเอกสาวสวยเจ้าแม่โปรเจกต์เลยนะคะต้องเรียกแบบนั้นเพราะว่าคุณนุ่นวรนุชนี่นะคะนอกจากจะเป็นดาราเจ้าบทบาทแล้วนะคะโอ้โหเรื่องการเงินเนี่ยหลายคนบอกก็รวยอยู่แล้วไม่เห็นต้องทำอะไรเลย
ไม่ได้ค่ะจะนอนนับเงินเฉยไม่ได้นะคะเพราะว่าเงินเนี่ยต้องต่อเงินเธอไม่อยู่เฉยเลย เรื่อย
ล่าสุดเนี่ยผุดโปรเจกต์ธุรกิจนะคะเป็นเรื่องของ นอกจากธุรกิจครีมนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยคราวนี้ก็เลยมาเปิดคลินิกเสริมความงามกับเพื่อน นอกวงการนะคะค่ะคุณ อืม
เจ้าตัวประกาศชัดเลยค่ะว่าเป็นคนชอบทำธุรกิจแต่ไม่ได้อวดร่ำอวดรวยนะคะตามที่มีกระแสเมาส์ออกมาก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ
เป็นคนชอบทำธุรกิจเพราะว่านี่ไงพอไม่มีละครใช่ไหมเราก็จะได้มีงานมีธุรกิจของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ด้วยอายุด้วยค่ะที่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มองว่าการทำธุรกิจมันก็ถึงเวลาแล้วอาชีพนักแสดงไม่ใช่อาชีพที่ มั่นคงแน่นอนตลอดไปไงค่ะก็อยากทำถ้ามีโอกาสมีหนทางที่ทำได้
การทำธุรกิจของของคนเราเนอะทุกอย่างมันมีความเสี่ยงหมดไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่ลงทุนน้อยหรือลงทุนมากแต่วันหนึ่งถ้าเรามีโอกาสได้ทำตามฝันของเราเองได้ทำอะไรหลายๆอย่าง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงนุ่นยังมีอีกหลายฝันนะ
ไม่ได้แบบสุรุยสุรายเยอะแยะอะไรอย่างนี้ค่ะคือนุ่นรู้ว่านุ่นมีเท่าไหร่นุ่นออมเท่าไหร่นุ่นใช้เท่าไหร่อย่างนี้ค่ะ คือเก่งมากนะคุณ
ทั้งธุรกิจของกินของใช้ธุรกิจโรงเรียนสอนรำ
กิจคอนโดอสังหาแล้วนี่มาล่าสุดนะฮะ
มีครีมแล้วก็ต่อยอดด้วยคลินิกเสริมความงาม
ครบครันกะไม่แบ่งคนอื่นแล้วนะพี่นุ่นนะ
ผู้หญิงที่ทำงานจะดูมีคุณค่าสวยแบบมีคุณค่าแบบคุณนุ่นวรนุชนี่แหละนะคะ